ทุกผู้ชมครับเราเริ่มต้นกันด้วยความต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดตรัง ค่ะ
ดามันจังหวัดตรังตำรวจตั้งจุดสกัด

คนละรุ่นแล้วก็ทะเบียนเนี่ยไม่ใช่เลย

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ภาพ

แต่ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้

นะฮะ
ร้อยเรียบร้อย นิ่งแล้ว
น้ำโกนไทยตอนนี้
ล้อไปสองล้อ
ยิงล้อมกับสำร้อย

แล้วยังมีอีกจุดหนึ่งอีกมุมหนึ่งด้วยนะครับ
ที่เขาคลานกันไปนะฮะผู้หญิงสองคนเนี่ย
เพื่อจะไปอยู่ตรงเกาะกลางถนน

คือชาวบ้านที่ถ่ายคลิปตรงนี้เนี่ยตอนนั้นชุลมุนวุ่นวายฟังฮะ
เสียงไซเรนเสียงปืนนะ
โอ้โหทุกคนคือตกใจค่ะ
คือชาวบ้านยังอาจจะคิดว่าในรถเนี่ยคือผู้ร้ายจริงก็ได้
ใช่เพราะชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
บอกเรียบร้อยเรียบร้อยหมอบแล้ว

ความจริงเขาคลานหนีกระสุนนะฮะ

ในรถเนี่ยมากันสามคนนะครับ
มีนายสุธิราชหมาดแดวาอายุสามสิบแปดปีเป็นคนขับรถนะฮะ
ส่วนนี้คือนางสาวหนึ่งรุทัยวงประเสริฐอายุ
เป็นแฟนสาวของนายสุธิราชคนขับรถนั่งมาเบาะหน้าคู่คนขับ
ซึ่งเธอถูกกระสุนนะฮะเข้าต้นขาทางด้านซ้ายนะครับขาซ้ายบาดเจ็บนะครับ
อีกคนนึงคือนางสาวสุดารัฐหมาดแดหว่าอายุยี่สิบสี่
เป็นน้องสาวนายสุธิราชคนขับนั่งมาเบาะหลังรถ
นั่งฝั่งเดียวกับ นางสาวหนึ่งรุทัยนะฮะ
ตอนที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้
แต่ภาพตรงเนี้ยที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้เนี่ย
ท่านจะเห็นว่าเอ้า ทำไม สุดารัฐเนี่ย เขาถึงออกทางประตูฝั่งขวา
เขาจะอยู่ใกล้กับนายสุธิราชคนขับเห็นไหมคะ

ความจริงจุดที่นั่งมาเนี่ยคือนั่งเบาะฝั่งซ้าย
อยู่หลังคนนั่งคู่คนขับ
เธอบอกว่าตอนนั้นเธอเนี่ยเห็นกระสุนเนี่ยยิงเข้ามาทางฝั่งซ้ายของรถ
เธอก็เปิดประตูขวา เพื่อคลานออกมานะฮะ
แล้วเดี๋ยวจะมีภาพประตูฝั่งซ้ายนะครับ
ที่จะเห็นคนคลานออกไปอีก
ช่วงนั้นเนี่ย เป็นนางสาวหนึ่งรุทัยที่ก็เนี่ยฮะ
เดินออกไปด้วยอีกฝั่งหนึ่งก็คลานอยู่
นางสาวหนึ่งฤทัยคือโดนเข้าไปที่ต้นขากระสุนนะคะ

เธอนั่งอยู่ฝั่งซ้ายนั่นแสดงว่ากระสุนเนี่ยมาจากฝั่งซ้ายแน่นอน
คือทะลุเข้ารถไปเลยอะค่ะ
ส่วนนายสุธิราชเนี่ยคนขับรถเนี่ยอยู่ตรงกลางถนน
เจ้าหน้าที่ก็ มาคุมตัวนะฮะ

โอ้โหในวงกลมสีแดงอะค่ะ

ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่สิ่งที่ถืออยู่นั่นนะคะ
คือทั้งในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบฮะ
เหมือนที่ผู้เสียหายทั้งสามคนในคันนี้เขาบอกอะ
ทั้งปืนสั้นปืนยาวเนี่ยมาเต็มไปหมด

เมื่อวานนี้ก็คุยกันเยอะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมาก
บอกว่าถึงแม้ว่าเป็นรถของคนร้ายตัวจริง
คำถามคือเจ้าหน้าที่ทำแบบนี้เกินกว่าเหตุไหม
เพราะถ้าเป็นรถของคนร้ายตัวจริงเนี่ย

มีลูกอายุสิบสามวันนั่งอยู่ด้วยนะคะ ครับ
นี่ค่ะ คืออย่างที่ฟังเมื่อวานเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่บอกว่าก็ได้รับแจ้งมาจากทางกระบี่
ว่าคนร้ายมีปืน
แล้วก็จับตัวประกันมาขับรถหนีมาทางจังหวัดตรัง

ก็เลยชะลอเพื่อจะเปลี่ยนเลนส์ดีไหม

สุธิราชก็ถูกตำรวจจับเอามือไพ่หลังใส่กุญแจมือนะครับ
คือตอนนั้นเขาก็พยายามบอกว่าเขาไม่ใช่คนร้าย

แต่ก็ถูกควบคุมตัวไว้ครับ
ใส่กุญแจมือเนี่ยฮะ ตำรวจก็

มีปืนมาคุมอย่างใกล้ชิด
จนกระทั่งพาไปนู่นอะไปโรงพักอะ เอาไปสอบอะฮะ จับแยกสอบกับน้องสาวด้วย
ส่วนคนเจ็บเนี่ยพาไปโรงพยาบาล ถึงได้รู้เรื่องกันว่าเอ้า ยิงผิดคัน
คนละทรงเลยด้วยซ้ำขวามือคือภาพที่สพห้วยยอด
ที่พาไปสอบแยกสอบนะฮะไล่ไปไล่มาเอ้าเขาจะไปทำงานจะไปขึ้นรถไฟ
ที่สถานีรถไฟตรังต้องไปทำงานที่สุราช
ค่ะโดนใส่กุญแจมือด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสี่มกราคมนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่บริเวณสี่แยกอันดามันตะบนเขากรอบ
ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับ
จุดตรงนี้นะฮะตามภาพที่เห็นเลย
ชมในวันนี้นะครับ ก็ลักษณะของการก่อเหตุเนี่ย
ส่วนนี้คือรถของผู้ก่อเหตุนิสสันจู๊กจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ
ตำแหน่งการยิงสกัด ของตำรวจ คาดการณ์ว่าตำรวจ
ถ้าเกิดจะดูจาก ภาพที่เราเห็นเนี่ยนะฮะ ในคลิปภาพต่างเนี่ย
คือตำรวจมีทั้งปืนสั้นปืนยาวค่ะนะครับตำแหน่งการยิงสกัดของตำรวจเนี่ย
คาดการณ์ว่าตำรวจหนึ่งนายจะยืนสกัดอยู่ที่จุดหน้ารถ
เพื่อคอยทำหน้าที่หยุดรถตอนที่รถเนี่ยมาถึงตรงสี่แยก
เขาจะตั้งจุดตรวจจุดสกัดอยู่เพราะว่ามีรถคนร้ายเป็นนิสสันสีขาว
ขับผ่านหรือเปล่าเนี่ยแหละฮะ คาดว่าตำรวจหนึ่งนายเนี่ย
คงยืนอยู่หน้ารถเพื่อบอกให้หยุดตำรวจอีกนายนึงเนี่ย
น่าจะยืนอยู่บริเวณฝั่งซ้ายข้างคนขับ ตำแหน่งก็ตรงกับบริเวณประตู
ซึ่งมีร่องรอยของกระสุนอยู่นะครับ ส่วนอีกนายนึงเนี่ย
คงยืนอยู่ฝั่งขวาตรงประตูหลัง ตรงจุดเนี้ย
มีรอยของการยิงสกัดยางรถยนต์เห็นไหมฮะตรงนี้นะครับ
ยางรถยนต์นะครับตำรวจทั้งสามนายเนี่ย
ดูจากคลิปภาพที่เป็นหลักฐานเนี่ยถือปืนทั้งสามนาย
แล้วนี่คือร่องรอยกระสุนนะฮะ ทีมข่าวทรัฐทีวีเราตรวจสอบ
พบว่าร่องรอยกระสุนที่เข้าไปในรถคันนี้เนี่ยมีทั้งตรงนี้
ประตูหน้าฝั่งซ้ายนะฮะ แล้วก็มีจุดที่เป็น จุดต่างๆของรถนะฮะ
ประตูหน้าฝั่งข้างคนขับก็มีรูกระสุนหนึ่งรู คาดว่า อาจจะเป็นกระสุนที่
โดนเข้าขาข้างซ้ายของนางสาวหนึ่งรุทัยก็ได้ แล้วก็มีด้านในนะฮะ
ที่เป็นบริเวณที่เปิดปิดกระจกฝั่งคนนั่งข้างคนขับ นี่ก็มีรอยกระสุนฉลับอีกหนึ่งรอย
ไม่รวมที่ล้อรถนะครับท่านผู้ชมครับ คาดว่ามีสามนายนะฮะ ค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ท่านผู้การจังหวัดตรังก็บอกว่า ชุดที่ตั้งด่านสกัดมีหลายนาย
แต่ที่ยิงจริงจริงเนี่ยมีอยู่สองสามนายค่ะนะฮะซึ่งตรงนี้นะครับ
คือจุดที่เป็นจุดเกิดเหตุตั้งแต่เมื่อวันที่สี่มกราคมนะครับ ทีนี้ค่ะ
ก็ต้องถามทางตำรวจล่ะค่ะว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นการปฏิบัติหน้าที่ที่เกินกว่าเหตุหรือไม่
เป็นไปตามขั้นตอนยังไงบ้างเพราะว่าเกิดคำถามเยอะจริงค่ะ
พลตำรวจรีกฤษฎาแก้วจันดีรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้า
ก็เดินทางไปประชุมเร่งรัดติดตามคดีที่สภห้วยยอดนะคะ
พลตำรวจรีกฤษฎาก็เลยบอกว่าทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเก้าก็
มอบหมายแนวทางนโยบายในการทำงาน
โดยเฉพาะเรื่องของความรับผิดชอบ มอบนโยบายให้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังไปเรียบร้อยแล้ว
เชื่อว่าก็จะรับผิดชอบทุกอย่างนะคะแต่เบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจยืนยันว่า
การปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจเป็นไปตามที่ได้รับแจ้ง ตำรวจเข้าใจว่า
เป็นรถต้องสงสัยจริงจริง ก็เลยดำเนินการตามภาพที่เห็นครับ
ตำรวจยืนยันว่าจะช่วยเหลือเยียวยาจะมีการพูดคุยกับครอบครัวของผู้เสียหายอย่างเต็มที่
ส่วนรายละเอียดเนี่ยนะคะก็คือตำรวจ สองถึงสาม นาย
ปฏิบัติหน้าที่และเป็นผู้ใช้อาวุธปืนยิงลงโทษไปแล้วหรือยัง
คือต้องรอก่อน รอรายงานจากผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรห้วยยอดก่อน
ว่าจะมีการลงโทษตำรวจนายไหนอย่างไรบ้าง หลังจากนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาโดยตรง
ของตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์วันที่เกิดเหตุตามคลิปภาพฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะคะ ครับ
เบื้องต้นได้มีการรายงานชัดเจนแล้วว่า ตำรวจสองนายค่ะ
เป็นคนยิงสกัดนะคะ ส่วนตำรวจอีกหนึ่งนายเป็นคนหยุดรถ
โดยได้รับคำยืนยันมาว่าแน่นอนนะคะตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในเหตุการณ์
ก็จะต้องได้รับโทษ
ที่ที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ที่ใช้อาวุธปืนก็เขาก็แสดงตัวชัดเจนอยู่แล้ว
ค่อยว่ากันไปว่ามันเป็นมันเป็นเหตุที่จะต้องถึงขนาดไหน
กี่นายสามสามนายใช่ไหมสามนายสาม
ท่านผู้ชมครับ
วันนี้ ทางพลตรีกฤษดารองผู้บังคับการตำรวจภูธรภาคเก้านะครับได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลห้วยยอดนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ไป เยี่ยมนะฮะไป ให้กำลังใจนะครับ
นำกระเช้าผลไม้ไปเยี่ยมนางสาวหนึ่งรุทัยคนเจ็บ
ไปสอบถามถึงอาการบาดเจ็บที่ขาข้างซ้ายที่ถูกกระสุนปืนของตำรวจสพห้วยยอดเข้าไป
ก็ได้กล่าวขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็มีภูมิกับการสพห้วยยอดเดินทางไปด้วย
ไปแสดงความเสียใจไปขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมกับยืนยันว่าตำรวจพร้อมจะรับผิดชอบช่วยเหลือเยียวยาค่ารักษาพยาบาลทุกอย่าง
สำหรับนางสาวหนึ่งรุทัยคนเจ็บ แล้วก็ได้ชี้แจงกับนางสาวหนึ่งรุทัยนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นความเข้าใจผิดจากการรับแจ้งเหตุนะฮะ
ตำรวจบอกว่า ยี่ห้อรถกับสีรถที่รับแจ้งเหตุกันมาเนี่ย
มันก็ตรงกันนั่นแหละให้สกัดจับตรงกันทุกอย่าง
ี่ห้อรถกับสีรถแต่มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นในเรื่องของรุ่นรถ
มันก็เลยมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ขอให้หายไวๆนะทางตำรวจก็ ผู้กำกับการเขาก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเลย
แล้วแผลดีขึ้นไหมครับ ดีดีขึ้นแล้วค่ะ
มีอาการปวดมากไหม ตอนนี้ก็ไม่ไม่เท่า
ไม่มีกระสุนติดอยู่ที่แผลแล้วใช่ไหมฮะ ไม่มีค่ะ
กระสุนไม่ไม่ไม่มีค่ะน่าจะเฉียวเฉยๆ อ๋อดีดีฮะ
ภูมิกับการเขาก็อยู่แล้วนะ
ลูกน้องคนทำคนอะไรก็มาเยี่ยมกันอยู่นะ
ข้อที่จริงมันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นมันเป็น

แล้วก็มันมีพฤติการที่แบบ

ผู้ราชการจังหวัดตรังนะครับก็เดินทางไปเยี่ยมนางสาวหนึ่งฤทัยที่โรงพยาบาลมาก่อนแล้วนะฮะ
นี่ครับที่ท่านผู้ว่าไปนะครับไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลห้วยยอดนะครับ
ท่านผู้ว่าเองท่านก็ได้กล่าวแสดงความเสียใจนะท่านก็ได้ตำหนิการทำงานของตำรวจนะฮะ
บอกว่ากระบวนการของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดจากความไม่ละเอียดรอบคอบ
ทางผู้เสียหายหลังจากที่ได้ไปเยี่ยมเนี่ย ก็เข้าใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็พอใจจากการแสดงความรับผิดชอบในระดับหนึ่งที่ตำรวจได้แสดงความรับผิดชอบออกมา
แล้วเรื่องค่ารักษาพยาบาลต่างเนี่ยท่านผู้ว่ายืนยันว่า เดี๋ยวทางตำรวจหรือว่าทางจังหวัดเองเนี่ย
จะดูแลให้ทั้งหมด ในส่วนของเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานก็ต้องไปเน้นย้ำ
ว่าตำรวจต้องมีแนวทางปฏิบัติงานที่ต้องมีความรอบครอบเหตุการณ์นี้เนี่ย
ถือว่าเป็นบทเรียนในการจับกลุ่มคนร้ายการสกัดจับคนร้าย
จากนี้ไปเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนมีความละเอียดรอบครอบเป็นอย่างดีนะฮะ
เดี๋ยวฟังนะฮะช่วงที่มีการพูดคุยกันเล็กน้อยนะฮะ
ท่านผู้ว่ากับทางคนเจ็บนะฮะนางสาวหนึ่งรุทัย
จอดก็จอดเลยค่ะ ก็พอไปลงไปตกรถก็จราจรก็วิ่ง ก็สั่งให้จอดก็จอดใช่ไหม
พอเขาวิ่งที่ซุ่มอยู่ก็ยิงเลย

เห็นที่ที่มันยืนผุดขึ้นมา ตำรวจเขาบุกเข้ามาแล้วก็ยิงเลยอะ อืมกระชั้นชิดเลยระยะใกล้เลยเหรอ ก็หนูอยู่ตรงนั้นที่รถจอดใช่ไหม เธอก็เล่าเหตุการณ์ให้กับท่านผู้ว่าฟัง
ท่านผู้ว่าก็มอบกระเช้าผลไม้ให้นะฮะ คือนางสาวสุดารัตน์ ใช่ค่ะ
น้องสาวของนายสุธิราชคนขับเนี่ยเขากลับบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ไม่ได้รับอันตรายอะไรส่วนนายสุธิราชวันนี้เนี่ยที่เราไม่ได้เจอเนี่ย
คือเขาไปทำงานนะฮะค่ะคือหลังจากเกิดเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ย
วันนี้ต้องไปทำงานต่อที่สุราชธานีนะฮะที่นั่งรถไฟไป
ว่านางสาวหนึ่งฤทัยอาการดีขึ้นนะคะอาการดีขึ้น
เธอเล่าให้ฟังว่ากระสุนมันเฉียวค่ะเฉียวที่ขาซ้าย
แต่เธอยอมรับว่าตอนเกิดเหตุตกใจมาก
ตอนแรกคือโมโหเจ้าหน้าที่ค่ะเพราะตั้งใจไปส่งสามีอบรม
นั่งในรถด้วยกันนั่งกันมาด้วยความสนุกสนาน
แต่พอถูกยิงเนี่ยโอ้โห ตกใจมาก
แล้วยิ่งเห็นสภาพสามีโดนใส่กุญแจมือ
ต้องไปหมอบไปคลานอยู่บนถนนเปียกก็ยิ่งโมโหนะคะ
หลังเกิดเหตุตำรวจทั้งสามนายค่ะทั้งคนที่สกัดและคนที่ยิงเนี่ยนะคะ
ไปขอขมาไปขอโทษเรียบร้อยแล้วก็ไปอธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ว่าได้มีการรับแจ้งมาจากตำรวจสพทรายขาวกระบี่
ว่าให้สกัดรถเก่งนิสสันสีขาวป้ายทะเบียนจังหวัดเพชรบุรี
ก็เลยจำเป็นจะต้องสกัดแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่
ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือตำรวจก็ไปชี้แจงกับคนเจ็บนะคะ
ตัวนางสาวหนึ่งฤทัยเองก็บอกว่า วันนี้สบายใจขึ้น
ที่ได้ยินว่าตำรวจจะรับผิดชอบช่วยเหลือทุกอย่าง
เพราะตอนแรกก็กลัวว่าโอ้โหเจ็บตัวฟรีหรือเปล่า
เพราะทั้งไหนจะค่ารักษาพยาบาลไหนจะค่าซ่อมรถไหนจะอะไรนะ
บอกว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแต่คุณหมอบอกว่าให้อยู่โรงพยาบาลไปก่อนค่ะ

ทางตำรวจก็รับผิดชอบทุกอย่างนะคะไม่ว่าคนป่วยหรือว่ารถทุกอย่าง
ใจมาก ไม่เคยเจอแบบนี้ เหมือนในหนังเลยค่ะ
ก็โกรธนะเพราะเราเราไม่ได้มีความผิดอะไรเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
แล้วช่วงจังหวะที่ว่ามาทำกับแฟนเราแบบนั้นแบบว่า โกรธมากตอนนั้น
แต่ เวลาตอนเขามาเขาก็ขอโทษเรานะเขาก็ยอมรับผิดทุกอย่าง
ยินยอมจะชดใช้ให้เราทุกอย่างก็โอเค
ก็สับเปล่าอะนะพูดถึงตำรวจพูดตรง

ใช่ป้ายทะเบียนก็แค่เขาบอกมาแค่ว่าป้ายทะเบียนเพชรบุรี

ก็สบายใจมากขึ้นค่ะ ครับก็ขอบคุณขอบคุณมาก ก่อนหน้านี้กังวลไหมครับ ว่าจะ แต่ตอนนี้ก็คือสบายใจ ครับ มีมั่งมีมั่งมีมั่ง สบายใจ
คือทุกคนก็มาอะไรดีหมดอะ โอเค ครับ ครับครับครับ ก็ถือว่าเป็นการฟาดเคราะห์ไป คุณพ่อสบายใจเนาะ และอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะคะ

เกี่ยวไม่ใช่คนร้ายเนี่ยเขาก็ไปทำงาน
ขับรถไปส่งของที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ผู้ใหญ่จัดการให้เขาก็แล้วกัน ครับก็จะให้คุณพ่อเป็นคนที่มาพูดคุยนะฮะเพราะว่าเขาก็ต้องติดต้องไปทำงานอะไรพวกนี้นะครับ

คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
วันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุตรงนี้ฮะ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยปกติจะเป็นลักษณะแยกแบบนี้
นะฮะแยกนี่คือแยกห้วยยอดนะฮะ

ดามันอยู่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับแยกตรงนี้จากการสังเกตของทีมข่าวของเรานะครับ
แยกนี้ทั้งสี่จุดสี่แยก วันนี้ไม่มีกล้องวงจรปิดติดอยู่เลยนะฮะ
ไม่มีแม้แต่จุดเดียวตัวเดียว นี่ครับ แต่ถ้าเราไปสังเกตดูนะฮะ
โดยปกติแล้วเนี่ยที่เกิดเหตุตรงนี้เนี่ยกล้องวงจรปิดจะมีสองจุดรวมสี่ตัว
จุดแรกห่างจากจุดเกิดเหตุห้าเมตร จุดที่สองนะครับ
จะห่างจากจุดเกิดเหตุสิบห้าเมตรนะฮะ ทีมข่าวของเราเปรียบเทียบจาก ภาพจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
สี่มกราคมเนี่ย กล้องวงจรปิดสี่ตัวสองจุดมันหายไป อ่า อืม
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น แต่ลักษณะแบบนี้นะครับ
สำรวจร้านขายของแถวนั้นนะครับบ้านเรือนชาวบ้านในแถวนั้นแถวแยกอันดามันเนี่ย เพราะคาดว่าเอออาจจะมีสักร้านที่มีกล้องวงจรปิดด้านหน้า
อาจจะจับภาพได้นะช่วงเกิดเหตุ คุณภูริพัฒน์ก็พยายามไปสอบถามนะครับ
แต่แถวนี้เป็นแยกใหญ่ฮะแยกใหญ่ถนนกว้างนะครับ
ร้านค้าหรือว่าบ้านเรือนที่อยู่ห่างออกไปเนี่ยมันก็ห่างแบบพอสมควรอะ
เนี่ยฮะ คือกล้องวงจรปิดตามหน้าร้านหน้าบ้าน โอ้โหแล้วจะไปถึงตรงจุดเกิดเหตุแบบชัดเจนเลย ค่ะ
มันคงจะไม่ถึงอะ ถนนมันใหญ่มันกว้างนะฮะ
ทางก็กว้างนะครับ ก็มีกล้องอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
ถ้าไปดูเนี่ย อยู่หน้าร้านเอกเจริญยานยนต์อยู่ใกล้ที่สุดกับจุดเกิดเหตุ นะ
แต่ก็โชคร้ายอีกฮะคือกล้องที่ร้านตรงนี้เขาใช้สัญญาณไวไฟ
อ่าก็ทางร้านเนี่ยเขาขาดการติดตั้งไปนานแล้ว กล้องมันเลยไม่ทำงาน
ในช่วงเกิดเหตุนะครับ เราได้เจอคนเร่ขายโดนัทที่สี่แยกอันดามันนะครับ
อยู่ในเหตุการณ์พอดีนะครับ แล้วเห็นเหตุการณ์ด้วยนี่ฮะ
ที่คุณภูริพัฒน์ไปคุยด้วยเพราะว่าเขาต้องประจำแยกอยู่แล้วนะฮะ
ช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเขาเห็นหมด แล้วก็พาคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปดูจุดที่ตำรวจเนี่ยยิงรถของชาวบ้านเคราะห์ร้าย เขาบอก
อย่างนี้ เขาก็พาเราไปดูนะแล้วก็พาทีมข่าวของเราเนี่ยไปจำลองเหตุการณ์ด้วยช่วงเวลาที่รถของสามคนเนี่ยฮะ
สามีภรรยาแล้วก็น้องสาวคนขับเนี่ย ตอนนั้นก็ขับมาถึงแล้วก็ถูกล้อมจับ
ถูกยิงเข้าใส่เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวานเนี้ยมันเกิดเหตุเนี่ยคือสี่มกราคมนะฮะ
ช่วงเวลาประมาณบ่ายสองนะฮะสี่มกราคม ตำรวจได้มาตั้งจุดสกัดอยู่ที่แยกอันดามันเนี่ยแหละนะฮะ
ตรงที่เขาเดินเร่ขายโดนัทอยู่ตรงนี้ซึ่งหากขับรถมาจากทางฝั่งกระบี่
ถนนเพชรเกษม จะเลี้ยวซ้าย ไปนครศรีธรรมราชนะตำรวจเนี่ยจะยืนตรวจอยู่บริเวณแยกตรงจุดนี้
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไป โดยเป็นการอยู่แบบยืนแบบปกติ นะฮะ ค่ะ
คันนี้เขาขับผ่านมาเนี่ยคนขายโดนัทบอกว่าเขาก็เห็นรถคันนี้
รถเก๋งสีขาวเนี่ยขับเข้ามาก็ขับเข้ามาแบบธรรมดานะ
ไม่มีท่าทีเร่งรีบหรือว่ามีพิรุธอะไร แต่ตอนแรกเนี่ย
รถเหมือนกับพยายามจะเลี้ยวซ้ายจะมุ่งหน้าไปทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
ค่ะ ก็เห็นตำรวจเนี่ยยืนอยู่เต็มไปหมด อ่าซึ่งคนขับเนี่ย
คือที่เขาบอกนี่คือเขาคิดว่ามีอุบัติเหตุนะฮะ
ทีแรกเนี่ยจะเลี้ยวซ้ายไปทางทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชนะฮะ
แต่ปรากฏว่าหักขวาหักขวาเข้ามาที่แยก
ตอนนั้นกลุ่มตำรวจเนี่ย ที่เขายืนอยู่ทางฝั่งที่ว่า
ฝั่งซ้ายจะเลี้ยวไปนครศรีธรรมราชเขาเห็นหักขวา
เพราะคนขับเขาบอกว่าเขาคิดว่ามีอุบัติเหตุ
เขาก็เลยหักขวาออกดีกว่านะฮะแต่ตำรวจเนี่ยคิดว่าเป็นรถคนร้าย
เร่ขายโดนัทบอกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะฮะ
ตำรวจเนี่ยวิ่งเข้ามาใส่ยิงปืนเข้าใส่
โดยไม่บอกกล่าวอะไรเลยนะแล้วพอรถหยุดเนี่ย
นี่ฮะเขาจำลองเหตุการณ์ให้เราดูเลยนะครับ
พอรถหยุดตำรวจก็วิ่งไปบอกนะบอกให้ลงจากรถ
ผู้หญิงเนี่ยก็บาดเจ็บที่ขาด้วยก็ลงมาคนหนึ่งอีกคนนึงก็เปิดประตู
แล้วก็คลานหมอบลงมาคนขับเนี่ยก็ลงมาแล้วก็ถูกคุมตัวล็อกตัวจับมือไพ่หลังอยู่กลางถนน
นี่ฮะ คนเร่ขายโดนัทบอกกับเราว่า ตัวของคนขับเนี่ยคลานลงมาจากรถ
ถูกตำรวจจับใส่กุญแจมือไพ่หลังนั่งอยู่กลางถนนข้างรถ
ซึ่งคนขับเขาก็บอกบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
แต่ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวไปคุยกันที่โรงพัก
ซึ่งเขาคิดว่าสิ่งที่ตำรวจทำในครั้งนี้เนี่ยเกินกว่าเหตุ
ถือว่าเกินกว่าเหตุไปมาก คือถ้าจะดักจับสกัดจับเนี่ย
ทำไมถึงไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดกว่านี้ ว่ารถรุ่นไหนป้ายทะเบียนอะไร
คือถ้าไปดูกับรถของคนที่ก่อเหตุคนร้ายที่ตามจับกันอยู่เนี่ย
มันคนละหมวดจังหวัดด้วยซ้ำ อย่าว่าแต่คนละรุ่นเลย
สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ชาวบ้านเนี่ยตอนนี้หวาดกลัวมาก
หลายนัดเขาจะยิงใส่อะ สี่ห้านัด ตำรวจคือเขามาเขาไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงอะไร ประมาณสี่ห้านัด อ่า ไม่ได้พูดอะไรเลยพอยิงเสร็จแล้วก็บอกว่า ให้ยกมือขึ้นให้ให้ออกมาให้ออกมาอันนี้ไม่รู้เรื่อง เอาผู้หญิงก็ออกมาออกมาก็โดนยิงแล้วที่ขา
โดนโดนโดนขาไปแล้วแล้วก็ออกไปก็บอกก็ยอมแล้วก็ยอมแล้ว
แล้วก็ผู้ชายพอมาเขาดั้งนั่งให้ลงเนี่ย
แล้วก็ใส่กุญแจมือเลย อ่าก็ถามว่าเอา
ผมผมผิดอะไรผมไม่ได้ทำอะไรก็ไปคุยที่โรงพัก
มีผู้หญิงนั่งอยู่ด้วยไม่ควรจะยิง ใช่ไหม
มีคนคนอยู่ด้วยไม่ควรจะยิงคนใช่ไหม
ยิงเลย ดีนะถ้าเป็นคนร้ายนะ
ถ้าแม่เด็กอุ้มเด็กแล้วถูกโดนเด็กด้วยเครื่องขยายเสียงก็มีนะ
ให้หยุดให้หยุดให้หยุดใช่ไหม

ก่อนยิง เขายิงก่อน เขายิงก่อนด้วยยิงก่อน
ยิงเสร็จแล้วก็ลำโพงบอกไอ้ออกมามอบตัวออกมาออกมา

นี่ฮะที่พี่เขาเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังแบบ ค่ะ
ขั้นตอนแบบเป็นฉากฉากเลยอะ ขายโดนัทอยู่แถวนี้พอดี

คนขับรถเขาก็ถูกจับ เอามือไพร่หลังแบบนี้ใส่กุญแจมือ ค่ะ
ตอนที่ลงมาจากรถนะฮะที่ตำรวจเข้าไปถึงรถตรงนั้นนะครับ
คือตอนนี้เนี่ย ก็มีรายงานข่าวบอกว่า
ก็ไม่รู้ใครหรืออะไรยังไงนะฮะ
ก็มา บอกกับชาวบ้านบอกว่าอย่าไปให้ข้อมูลอะไรมากกว่านี้
ใครถ่ายคลิปตอนเกิดเหตุอะไรได้เนี่ย
ก็ห้ามเอาไปเผยแพร่หรือว่าให้ลบคลิปอะไรให้หมดอะไรประมาณอย่างเนี้ย
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกเขาก็ไม่ได้อะไรหรอก
เพียงแต่ว่ายังไงก็ให้ความเป็นธรรมกับคนเจ็บคนที่ประสบเหตุเขาด้วยกันแล้วกัน
แล้วก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีก
แต่ก็ไม่รู้นะว่าจากใครอะไรยังไงนะมันก็มันก็เป็นข่าวลืออะไรก็ว่ากันไป
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ก็ไปคุยกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ ไปถามตำรวจ ครับ
ให้ตำรวจวิเคราะห์การทำงานของตำรวจสพห้วยยอดจังหวัดตรัง
ที่เนี่ยค่ะยิงใส่รถต้องสงสัยผิดคันผิดตัวจนเขาเจ็บเนี่ยนะคะ
นี่ค่ะไปคุยกับพลตำรวจรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมือปราบหูดำนะคะ
ท่านก็บอกว่าการที่ตำรวจใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่รถชาวบ้าน
ได้รับบาดเจ็บเพราะคิดว่าเป็นรถคนร้ายเนี่ยนะ

ยังไงก็ถือว่าเป็นความบกพร่องของตำรวจอย่างชัดเจน
เพราะในกรณีนี้คนร้ายขับรถยนต์หนีมาจากจังหวัดกระบี่
เข้ามาในพื้นที่จังหวัดตรังซึ่งเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านหลายพื้นที่
ดังนั้นตำรวจจะต้องมีข้อมูลของคนร้ายที่มันชัดค่ะ
ข้อมูลต้องชัดเจน ว่ารถยี่ห้ออะไร สีอะไร ทะเบียนอะไร
คนร้ายมีอาวุธหรือไม่ถ้ามีอาวุธประเภทไหน
รวมถึงเรื่องนี้สำคัญ ในรถมีตัวประกันไหม
มีตัวประกันกี่คนเพศอะไรอายุเท่าไหร่
ข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ
พลตำรวจรีวิชัยบอกว่าตำรวจต้องรู้ละเอียดแบบนี้นะ
ต้องแจ้งกันชัดแบบนี้นะ
เพราะว่าต้องผ่านเส้นทางตั้งหลายพื้นที่กว่าจะเจอรถของคนร้ายตัวจริง
ถ้ามันไม่ละเอียดมันไม่ชัดแล้วมาเกิดเหตุแบบนี้
ยังไงก็ถือว่าเป็นความบกพร่องของตำรวจ
ตำรวจที่เข้าสกัดเนี่ยค่ะก็ต้องวางแผนว่าจะใช้วิธีไหน
การที่ตำรวจใช้วิธีกระหน่ำยิงแบบนี้ถือว่าผิดค่ะ
เพราะคนร้ายที่จะสามารถยิงได้แบบนี้ก็คือ
คนร้ายต้องยิงใส่ตำรวจก่อนตำรวจถึงจะยิงใส่ได้
หรือคนร้ายยิงตัวประกันในรถแล้วอันนี้ตำรวจต้องยิงใส่
แล้วอาจจะเป็นลักษณะของการยิงใส่ที่ยางรถ
เพื่อให้รถเสียหลักเพื่อสกัดจับ
ไม่ใช่ยิงตรงเข้าไปที่ตัวรถ
เหตุการณ์นี้นะคะพลตำรวจรีวิชัยบอกว่า
ไม่รู้ว่าตำรวจรู้ไหมนะ ว่าในรถของคนร้ายตัวจริงเนี่ย
มีตัวประกันก็คือผู้หญิงและเด็ก
ถ้ายิ่งรู้ข้อมูลตรงนี้แล้วยังทำแบบนี้เนี่ยโอ้โห
คือไม่มีสิทธิ์นะคะที่ตำรวจจะไปกระหน่ำยิงแบบนี้
เพราะถ้ากระสุนไม่โดนคนร้ายแต่ไปโดนตัวประกันจะเกิดอะไรขึ้น
สาเหตุที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ผิดพลาดด้วยการยิงรถผิดคันแบบนี้เนี่ย
ต้องไปดูค่ะว่าที่ยิงผิดคันเกิดจากสาเหตุอะไร

แต่อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ตำรวจคนที่ยิงก็ผิดแน่นอนนะคะ
อาจจะผิดไปถึงระดับผู้บัญชาการด้วยนะคะ
เพราะถือว่าเป็นคนสั่งการในขณะที่เกิดเหตุค่ะ
ยิงเข้าไปไม่ได้ เพราะตำรวจเนี่ยเราจะยิงคนร้ายเนี่ย
ต่อเมื่อคนร้ายเนี่ยได้ใช้อาวุธยิงเรา
หรือ เป็นภัยใกล้ตัวเราหรือ เป็นภัยใกล้ตัวบุคคลอื่นที่สาม
อย่างเด็กลื้อตัวนั้นแต่เราจะรู้ไหมล่ะว่า
ที่การที่เขานั่งกันมาเป็นผัวเมียเนี่ย
เขาจะยิงลูกเป็นเมียคุณรู้ไหมคุณก็ยังไม่รู้
แล้วคุณจะยิงเลยได้ไงแล้วคุณยิงคุณคิดเหรอว่าคุณจะโดนคนร้ายคนเดียว
อาจจะโดนเมียก็ได้ อาจจะเดิน เด็กสามขวบก็ได้
อย่างนั้นคุณยังยิงไม่ได้ คุณต้องใช้แผน
ต้องมีมาตรการในการวางแผนสกัดกั้นและในการจับกลุ่มเรื่องในการเจรจา
มันต้องมีแผนดังนั้นการทำอย่างนี้ผมว่า
ไม่รอบครอบผมว่าบกพร่องตำรวจต้องต้องรับผิดชอบ
ถ้าเขายังเรายังไม่รู้ว่ามีอาวุธหรือเขาจะยิงเนี่ย
เราอาจจะยิงได้ในการสกัดยิงยางรถให้เกิดการเสียหาย
ทำให้หยุดยั้งสกัดกั้นไม่ให้รถที่หลบหนีเนี่ยทำได้
แต่ถ้ายิงไปที่กระจกรถเนี่ยคุณโอกาสที่จะถูกบุคคลที่สามเนี่ย
อย่างนี้คุณมีเจตนาเลยนะ เจตนาฆ่าหวังผลเลยของการกระทำตัวนั้นเลย
นี่นะคะท่านมือปราบหูดำก็เลยบอกว่ากรณีแบบนี้ค่ะ
เรื่องของตำรวจยิงผิดคนยิงรถผิดคัน
อันนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรก คือถามว่าก่อนหน้านี้เคยมีไหม
มันก็เคยมีเหตุการณ์คล้ายกันในลักษณะแบบนี้
และทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้เนี่ย
ตำรวจผิดแน่นอนนะคะถือว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับ
คือเหตุการณ์นี้มันก็สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่นายเรืองศักดิ์เรือนแก้ว
ไปที่บ้านของภรรยาที่กระบี่ใช้ปืนแล้วก็จี้บังคับ
เพราะว่าเขาหนีมาจากบ้านของตัวเองที่ชะอวดนครศรีธรรมราช
สุดท้ายก็ต้องไล่ตามจับกันเพราะว่าตอนหนีเนี่ยยิงใส่รถตำรวจ
จนตำรวจเนี่ยเจ็บไปนายหนึ่งผู้ใหญ่บ้านเจ็บไปคนหนึ่งนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ การไล่ล่าตัวในเรืองศักดิ์เนี่ย
ยังตามตัวอยู่นะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้อย่างที่ท่านทราบข่าวนะฮะ
ไทยรัฐนิวโชว์ก็รายงานต่อเนื่องตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะฮะ
ก็คือเมื่อวานนี้นายเรืองศักดิ์หลังจากหนีไปเนี่ย
เขาก็ขับรถยนต์ของเขานิสสันจุ๊กสีขาว นี่คือนายเรืองศักดิ์นะฮะ
นิสสันจุ๊กสีขาวเนี่ย ทะเบียนกไก่ชชิงเจ็ดห้าเก้าแปดเพชรบุรี
เมื่อวานนี้ ขับพาภรรยากับลูกชายวัยสิบสามวันทิ้งไว้ในรถ อืม
แล้วก็โทรบอกพ่อให้มารับเมียกับลูกแล้วก็เอารถไปนี่รถฮะ ค่ะ
ส่วนตัวเองเนี่ยหลบหนีไป ตลอดทั้งคืนเนี่ยครอบครัวก็พยายามเกลี้ยกล่อมบอกให้มอบตัว
แต่เขาก็ไม่ยอมมอบตัวนี่ฮะเมื่อวานนี้รถก็เอามาที่สพชะอวดนครศรีธรรมราชแล้ว
เพราะว่าเขาหนีกลับมาในพื้นที่นครศรีธรรมราชหลังจากไปพาลูกกับเมียมาจากกระบี่นะครับท่านผู้ชมครับ
คือญาติญาติฝั่งนายเรืองศักดิ์นี่แหละ เป็นคนจ้างรถตู้ ให้พาภรรยากับลูกเนี่ย
กลับไปส่งบ้านของเขาที่กระบี่อะ อืม บอกทนเห็นในเรืองศักดิ์ซ้อมเมียเนี่ยไม่ไหว ค่ะ
คลอดลูกได้สิบสามวันบอกอย่าอยู่เลยไปเถอะในเรืองศักดิ์ก็เลย
เอาปืนสองกระบอกไปขู่จับตัวภรรยาเนี่ยกับลูกเนี่ยขึ้นรถมา
ทางบ้านเขาก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจจะมาดักฮะ
ไม่ทันฮะยิงออกจากหน้ารถตัวเองเนี่ย
กระจกหน้ารถที่เป็นรูกระสุนเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ยิงใส่นะฮะ
ยิงปืนจากหน้ารถตัวเองเนี่ยใส่รถเจ้าหน้าที่ฮะ
นี่เป็นช่วงที่เข้าไปในซอยบ้านภรรยาจะไปนะฮะ
แล้วช่วงออกมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าหน้ารถตัวเองเนี่ยพลุนมาแล้วเพราะ
ยิงใส่รถตำรวจมา ใช่ค่ะยิงจากในรถตัวเอง
ทะลุกระจกหน้ารถออกไปอะค่ะ แล้วตำรวจที่เป็นคนขับรถที่จะเข้ามารองับเหตุที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้เนี่ย
คือผู้ใหญ่บ้านที่ก็เจ็บเหมือนกันอยู่อยู่ข้างหลังรถแต่กระสุนมันทะลุกระจกไปถึงเนี่ย
บอกว่าตำรวจเนี่ยเขาไม่ยิงเพราะเขารู้ว่ามีเมียกับลูกของนายเรืองศักดิ์มาด้วยนะฮะ
เขาไม่กล้ายิงค่ะแล้วเขากำลังลงจากรถเพื่อไปคุยไปเจรจานะคะ
ไม่ทันได้ลงอะค่ะโดนยิงใส่ก่อนเลยตั้งตัวไม่ทันเลยอะค่ะ
ก็คือตัวเองไม่ทันหยุดรถแล้วจอดลงมายิงด้วยซ้ำ
คือยิงจากหน้ารถออกไปเลยอะกระจกแบบฟิล์มดำมืดก็ไม่มีใครรู้ว่า
โอ้โหจะยิงใส่มาขนาดเนี้ยตำรวจก็ยังแบบไม่ยิงตอบโต้นะฮะ
เพราะรู้ว่าข้างในมีผู้หญิงกับเด็กนะฮะท่านผู้ชมครับ
เรืองศักดิ์เนี่ยพา เมียกับลูกเนี่ยแล้วก็รถเนี่ยมาจอดทิ้งไว้ให้พ่อมารับไป
พ่อกับแม่วันนี้ก็พยายามติดต่อลูกชายทั้งวันก็ติดต่อไม่ได้
เขาก็ยังไม่ยอมมอบตัวเที่ยงวันนี้เจ้าหน้าที่
ก็เลยลงพื้นที่ไปตามตัวนะครับไปที่จุดที่ทิ้งรถเอาไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แล้วก็หลบหนีไปเดี๋ยวไล่ไปเลยนะฮะ จุดที่นายเรืองศักดิ์เอารถมาจอดทิ้งไว้
คือถนนสายเอเชียสี่สิบเอ็ดแยกสวนผัก มุ่งหน้าไปทางอำเภอทุ่งสง
อยู่ในเขตพื้นที่ตำบลทุ่งโพอำเภอจุลาภรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
พ่อของนายเรืองศักดิ์บอกว่าช่วงทุ่มหนึ่งเมื่อวานนี้
หลังจากที่ลูกชายเนี่ยเอารถมาจอดทิ้งไว้รวมทั้งภรรยากับลูกด้วยนะครับ
ก็ได้โทรหาเขาบอกให้มาเอารถที่นี่ ส่วนลูกชายเนี่ยก็หนีไปต่อนะ
คือตอนนั้นก็เลยรีบติดต่อไปยังภูมิกับสพชะอวดทันที
ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงเที่ยงวันนี้ตำรวจก็ให้เวลาในการมามอบตัวนะฮะ
แต่พอยังไม่มาเนี่ยก็เลยตัดสินใจออกไล่ติดตามนะครับ
ช่วงบ่ายพลตรีธรรมนูลประจืนยงนะครับ
ภูมิครับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช
มาที่สพชะอวดมาตามคดีนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็เชิญพ่อกับแม่ของนายเรืองศักดิ์ผู้ต้องหาเนี่ย
มาให้ข้อมูลด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกชาย
พลโนตรีนันทเดชย้อยนวลรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปด
ก็มาสอบปากคำเป็นการส่วนตัวด้วยแล้วก็พูดถึงแนวทางในการเกลี้ยกล่อมให้ผู้ต้องหาเข้ามอบตัว
พ่อของนายเรืองศักดิ์เนี่ยนะฮะระหว่างที่คุยกับตำรวจเนี่ยถึงขั้นน้ำตาไหลออกมาเลยนะฮะ
คือก็คงเป็นห่วงลูกชายด้วยแล้วก็หนักใจด้วย
พ่อเนี่ยบอกว่าก็พยายามเต็มที่แล้วพยายามเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมอบตัวแต่ไม่สำเร็จจริง ค่ะ
หลังจากมีการสอบถามให้ข้อมูลกับตำรวจเสร็จ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้คุยกับแม่ของนายเรืองศักดิ์นะครับ
แม่บอกว่า แม่กับพ่อเนี่ยความจริงเนี่ยคือหย่าร้างกันไปนานแล้ว
ส่วนเรืองศักดิ์เนี่ยลูกชายวัยสิบสามปีเนี่ยเอาจริงนะ
ปกติเขาก็เป็นคนนิสัยดีใจเย็น ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาก่อเหตุขนาดนี้
เชื่อว่าสาเหตุที่ลูกชายใจร้อนแล้วก่อเหตุเนี่ย อันนี้จากแม่ของนายเรืองศักดิ์นะ
แม่นายเรืองศักดิ์บอกว่าเชื่อว่ามาจากทางญาติของฝ่ายหญิงเนี่ย
ข่มขู่อะไรลูกชายก่อนหรือเปล่าว่าจะเอาตำรวจมาจับลูกชายก็เลยก่อเหตุ
เพราะจริงแล้วที่ลูกชายไปที่บ้านภรรยาที่กระบี่เนี่ย
คือตั้งใจจะไปรับลูกกับเมียกลับมาอยู่ด้วยเท่านั้น
ไปถูกกดดันอะไรหรือเปล่าก็เลยขาดสติถึงขั้นใช้ปืนเนี่ยจับขึ้นรถไป
ส่วนที่ญาติฝ่ายหญิงบอกว่า ลูกชายชอบทำร้ายร่างกาย ลูกสะพ้ายนะฮะ
เธอไม่อยากจะเชื่อ เพราะว่าตัวลูกสะพ้ายเนี่ย ตั้งท้องอยู่นะ
แล้วก็เพิ่งคลอดลูกได้สิบสามวัน ไม่เชื่อว่าลูกชายเนี่ยจะทำร้ายภรรยา
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าฝั่งของทางญาติของนายเรืองศักดิ์นี่แหละ
ทนเห็น ฝั่งของ ภรรยาในเรืองศักดิ์ถูกทำร้ายไม่ไหว ถึงขั้นเช่ารถตู้ให้พากลับไปส่งบ้านที่กระบี่
เธอบอกไม่เชื่อนะฮะ ว่าลูกชายเนี่ย จะทำร้าย ภรรยา หลังจาก ทราบข่าว ว่าลูกชาย ก่อเหตุ ลักพา ตัว ลูกสะใภ้ กับหลาน ไปเนี่ย ถ้าไฟ ไหม้ ทำให้มัน เดือดจนถึงถึงจุดถ้าใคร ไปกดมันถึงจุดนึงจะมี กำลัง
แล้วยิงถล่มรถตำรวจด้วยจนตำรวจบาดเจ็บเนี่ยเธอก็กินไม่ได้นอนไม่หลับ
พยายามติดต่อลูกชายติดต่อไม่ได้ ก็เป็นห่วงว่าลูกเนี่ยจะทำร้ายตัวเอง ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็ร้องขอตำรวจว่ายังไงเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอลูกเนี่ยขอให้แม่เนี่ยได้เกลี้ยกล่อมลูกชายก่อนนะ
ขอให้เกลี้ยกล่อมจนถึงที่สุดก่อน อยากคุยกับลูกห่วงลูกตอนนี้รู้ว่าลูกเนี่ยถูกกดดันจากหลายฝ่ายเป็นห่วงว่าลูกเนี่ยจะคิดผิดคิดสั้น แล้วก็ทำร้ายตัวเอง
ตอนนี้พวกเรากลัวอย่างเดียวคือกลัวลูกที่ทำลายตัวเอง ภาวนาอย่างเดียวว่าให้ลูกคิดให้ได้ว่ายังมีแม่อยู่
ใช่ค่ะแต่เป็นไปได้คืออยากให้ลูกออกมามอบตัว ยอมรับสิ่งที่ตัวเองทำผิดทุกอย่าง แต่ว่าลูกเราไปเขายิงกันลูกเราไม่ทำแบบนี้
ลูกแล้วแค่ต้องการยังไงลูกกับเมียมันกลับมาเฉยๆไม่ได้ไปทำก่อเหตุก่ออะไรเลย
เพราะเขาโตมาก้มกู้ลูกเราก่อนว่าถ้าไปก็ยิงลูกเรา
เพราะฉะนั้นถ้าฟังจาก แม่ของนายเรืองศักดิ์เนี่ย ข้อมูลมันอาจจะคนละมุม กับสิ่งที่ ออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ ค่ะ
ที่บอกว่ามูลเหตุของการก่อเหตุเนี่ยมันเริ่มมาจากในเรืองศักดิ์เนี่ยไปทำร้ายภรรยา
ภรรยาต้องหนีกลับมาที่บ้านอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงก็แล้วกันนะ
ส่วนความคืบหน้านะครับในการตามตัวตำรวจชุดสอบสวนสืบสวนสพทรายขาว
นำรถของนายเรืองศักดิ์ซึ่งเป็นรถที่ใช้ก่อเหตุจากสพชะอวด
กลับมาที่สพทรายขาวนะครับเพื่อมาพิสูจน์หลักฐานนะครับ
เพราะว่าที่นี่คือท้องที่เกิดเหตุที่กระบี่นะครับ
ที่ยิงใส่ตำรวจนะครับก็ต้องมาดูเรื่องของปลอกกระสุนปืนอะไรพวกนี้
เพิ่มเติมด้วยหลักฐานต่างด้วยนะครับ
วันนี้ยังไม่มีการสอบปากคำนางสาวกัสมาภรรยาของนายเรืองศักดิ์นะครับ
หลังจากเมื่อวานนี้ได้รับการปล่อยตัวออกมา
เจ้าหน้าที่ก็ดูแลอยู่แล้วนะฮะ

พยายามจะให้จุรจาเกลี้ยกล่อมให้สามีเนี่ยออกมามอบตัวอยู่
ค่ะคุณผู้ชมคะย้อนกลับไปนิดนึงค่ะ
เมื่อคืนนี้นะคะหลังจากที่นายเรืองศักดิ์เนี่ยปล่อยตัวภรรยากับลูก

นิสสันจุ๊กที่ใช้ในการก่อเหตุ
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านของแม่ภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ
ก็คือคุณแม่วันดีพ่วงนุ่นอายุสี่สิบหกปีที่กระบี่

แม่ก็ดีใจนะคะที่เห็นลูกสาวปลอดภัยเห็นหลานปลอดภัย
นางวันดีเองก็ได้คุยโทรศัพท์กับลูกสาว
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนั้นกันหน่อยค่ะ
อีกทีไหมดูรูปนี่หลาน ปลอดภัยทุกอย่าง ปลอดภัยทุกอย่างแม่นี่ ครับผมอยาก เห็นแม่ มันกันในแม่มันอยู่น้อยนะ อ๋อนั่น ละหนังเออใช่ ใช่ ใช่อืม อืม นั่น ใช่ครับ ผม ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ปลอดภัยทุกอย่าง ปลอดภัย อันนี้คือนี่ครับ หน้าพี่กัสมา อยากให้ญาติทุกคนมาดู ใช่ไหม อืม
นี่ลูกสาวปลอดภัยไม่ไม่เจ็บไม่อะไรเลย

ไม่เปลือ เออไม่ใช่มันทำได้ เออ โลกมันน่ะ ไม่คือมันไม่ได้ทำได้มันเก็บต้องการให้เรารับมาหรอก อืมซึ่งมึงมึงมึงคิดว่าเปลือจีรับมาอยู่นี่ว่าจีรับไปอยู่นานนะ ไม่รู้ดิไม่อ่านเลย มันก็ไม่หมบมันก็ไม่หมบตัวที่ อะไรอะ เออ
เรามาอยู่บ้านก่อนตาเรื่องอื่นคอยว่ากัน

แต่เมื่องั้นรับมาอยู่บ้านก่อนตอนนี้
ถ้าว่ามันตีมาตามเมืองลาวก็ต้องมากันดี
ดี ไม่ใจเลย ไม่ถูกอะไรแต่แต่เจ็ดจบใจก็ไม่บ้านแต่ว่า เออ เดี๋ยวก็ปิดไอ้บ้าวนี่เลย เออพอตอนมันวิ่งมันโดนดังอยู่ คิดกันมา จบรถล้นตีนตี มึง

มันยิงปืนเลยอะ ไม่รู้ไม่รู้จักเลยนั่นก็ว่า

ยาววันเนอะ อันยาวในปืนนั่นแหละปืนแต่มันตื้อลง ป้าไปอยู่ในป่านู่นเราจะรู้ว่ากลางไหน เออตื้อลงมาที่บ้าน
อืมป้ามึงกับลูกไปอยู่ในป่า
เอออยู่ในป่ายางอยู่ในนู้น
แล้วได้กินได้ไรอร่อยเปลือ

หลานเออหลานล่ะวะหลานลูกมึงอะ

อืมนี่นะคะแม่ก็ได้คุยกับลูกนะคะ
พอรู้ว่าลูกกับหลานปลอดภัยแล้ว
แม่เองก็ดีใจค่ะทีนี้ค่ะทีมข่าวของเรา
ภรรยาของนายเรืองศักดิ์ผู้ก่อเหตุนะคะ

ที่ถูกเอาปืนจี้เป็นตัวประกันขึ้นรถไป
สุดท้ายเนี่ยเรืองศักดิ์ยอมปล่อยตัวเนี่ยนะนางสาวกัสมาก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเท่าที่ถามสามีตอนอยู่ในรถนะว่าทำไมต้องยิงรถตำรวจด้วย
จังหวะแรกเลยอะรถตำรวจแล้วก็ที่มีผู้ใหญ่บ้านนั่งอยู่อะค่ะ
นางสาวกัสมาบอกว่าตัวนายเรืองศักดิ์บอกว่า
โมโห ที่มีชาวบ้านมายืนดูตอนที่เข้าไปรับภรรยาที่บ้าน
แล้วเหมือนกับว่าไม่ยอมให้ตัวภรรยากลับไปด้วย พอภรรยาขึ้นรถ
แล้วก็ยังไปเจอรถตำรวจอีก ความโมโหมันสะสมตั้งแต่ที่บ้านแล้ว
พอมาเจอรถตำรวจ อ้างว่าเหตุการณ์มันบังคับด้วยอารมณ์โมโหค่ะ
แล้วเธอก็บอกว่านี่คือสาเหตุที่นายเรืองศักดิ์สามีเธอยิงใส่รถตำรวจ
อ้างว่าด้วยความโมโหนะคะ และเท่าที่คุยกันในรถ ครับ
สามีไม่ได้บอกนะคะว่าจะมอบตัว พูดแค่ว่าจะปล่อยลูกกับเมียอะไรประมาณนี้ค่ะ อืม
แต่ไม่ได้บอกว่าจะมอบตัวนะ ครับ นางสาวกัสมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะว่า
หลังจากนายเรืองศักดิ์สามีเนี่ยค่ะยิงใส่รถตำรวจไปยี่สิบกว่านัด
ตำรวจบาดเจ็บผู้ใหญ่บ้านบาดเจ็บเนี่ยนะก็ขับรถจากจุดเกิดเหตุ
ในพื้นที่อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ มุ่งหน้าไปทางอำเภอห้วยยอด
จังหวัดตรัง ระหว่างทางมีแวะพักด้วยนะคะ พักเหนื่อยในป่ายางพารา
ข้างทาง ให้ภรรยาดื่มน้ำ ให้ภรรยาได้กินขนม ส่วนลูกชายอายุสิบสามวันร้องไห้ตลอดค่ะเพราะไม่ได้เปลี่ยนผ้าอ้อม ก้นแดงตัวแดงไปหมดนะคะ
เหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่นางสาวกัสมาได้คุยกับแม่ค่ะแล้วบอกว่าโอ้ยหลานตัวแดงไปหมด คือเด็กสิบสามวันน่ะ ก้นแดงตัวแดงนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ต้องยิงรถตำรวจเนี่ยนะคะนางสาวกัสมาก็ย้ำแค่ว่าก็เขาบอกแค่ว่าเขาโมโหแค่นี้เลย
ทีนี้ค่ะการตามตัวในเรืองศักดิ์เนี่ยค่ะตอนนี้ยังไม่ยอมมอบตัวแล้วก็ยังไม่ได้ตัวเลยนะคะมีข้อมูลจากการสืบสวนของตำรวจว่า
เชื่อว่านายเรืองศักดิ์เนี่ยน่าจะมีกลุ่มญาติญาติพาหลบหนีคาดว่าไปกบดานอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแหละค่ะน่าจะยังคงอยู่ในพื้นที่
คือหลังจากวันนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนจะไปตรวจค้นที่บ้านพักของพ่อและบ้านพักของนายเรืองศักดิ์เองนะคะ ก็ตรวจตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแต่ก็ยังไม่มีเบาะแส ไม่มีร่องรอยของนายเรืองศักดิ์อะไรเลย จากข้อมูลเนี่ยค่ะเชื่อว่าหลังจากที่นายเรืองศักดิ์เอารถคันที่ก่อเหตุไครับ ปจอดทิ้งไว้แล้วก็ปล่อยตัวภรรยากับลูกเอาไว้คาดว่าจังหวะ

นะคะ คุณย่าเองก็ได้คุยคุณย่าบอกว่านายเรืองศักดิ์บอกเดี๋ยวจะมอบตัว พ่อกับแม่ก็ได้คุยก็เกลี้ยกล่อมแต่เขาก็ไม่ยอมมอบตัว ครับ ครับ แต่ภรรยาเขายืนยันว่าตลอดเวลาที่อยู่กับสามีเนี่ย นายเรืองศักดิ์ยืนยันตลอดบอกว่ายังไงก็ไม่ มอบตัว อ่า ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะไปถึงไหนอะไรยังไงหรือว่าจะมีคนช่วยหรือเปล่านะฮะ ครับอื ม นะคะถ้า มีคนช่วยก็ต้องบอกย้ำไว้ตรงนี้ว่าคนช่วยเองก็จะมีความผิดไปด้วยคนช่วยก็ควรจะเกลี้ยกล่อมให้นายเรืองศักดิ์นั่นแหละมอบตัว